เราไปดูความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูลกันเลยดีกว่านะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำ
แล้วก็พิสูจน์ทราบกรรมการชุดที่สองตั้งขึ้นมาแล้ว

ตำรวจชุดคลี่คลายคดีการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูลนั้น
ได้สอบปากคำแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจครับ
ก่อนจะพบหลักฐานใหม่ที่เชื่อได้ว่า
นายธวัชชัยอาจจะถูกผู้อื่นทำให้ตาย
พร้อมเตรียมขยายผลหาคนที่ทำผิดมาดำเนินคดีนะครับ
หลังจากพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาล

ใช้เวลานานกว่า สี่ ชั่วโมงสอบปากคำ
พลตำรวจตรีนายแพทย์พรชัยสุธีรคุณ
ผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
และทีมแพทย์ที่ผ่าชนะสูตรนายธวัชชัยอนุกูลนะครับ
อดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงา

ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานทุ่งสองห้องนั้นบอกว่า
ผลการสอบปากคำสอดคล้องกับรายงานผลการชนะสูตรศพ
ที่พนักงานสอบสวนได้รับมาจากแพทย์นิติเวชก่อนหน้านี้ครับ
ส่วนกรณีเรื่องตับแตกก่อนหรือหลังการเสียชีวิต

ทางพนักงานสอบสวนก็สอบถามพลตำรวจตรีนายแพทย์พรชัย
ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมแพทย์ที่ผ่าชนะสูตรศพของนายธวัชชัย

แต่เรื่องนี้ยังไม่สามารถจะเปิดเผยรายละเอียดได้นะครับ
ซึ่งจากพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนมีทั้งหมดในขณะนี้

นายธวัชชัยอาจจะถูกผู้อื่นทำให้เสียชีวิต

ตำรวจชุดคลี่คลายคดีการเสียชีวิตของนายธวัชชัย
ก็จะสอบสวนขยายผลไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
และวันพรุ่งนี้พนักงานสอบสวนจะสอบปากคำแพทย์ที่เอ็กซเรย์รังสี
และแพทย์ที่ดูแลการรับส่งผู้ป่วยฉุกเฉิน
โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเพิ่มเติมอีกครั้งด้วยนะครับ
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้กำกับการสนทุ่งสองห้องครับ
ขณะนี้นะครับ พยานหลักฐานสามารถที่จะพิสูจน์บ่งชี้ได้ว่าการตายของนายธวัชชัยอนุกูลเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่ถูกผู้อื่นทำให้ตายครับ ขณะที่พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนานะครับ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะก็โพสต์ข้อความในสังคมโซเชียลครับ

ยืนยันว่าตลอดช่วงเวลาที่นายธวัชชัยอยู่ในหน่วยอภิบาลผู้ป่วยวิกฤตนั้น
ไม่มีเหตุการณ์ใดที่แสดงให้เห็นถึงพยานอันตรายที่จะเกิดขึ้นต่อตับ
และในช่วงเวลาประมาณสักสองนาฬิกายี่สิบนาที

ทีมแพทย์เอ็กซาเรย์ก็ไม่พบว่ามีซี่โครงหัก
รวมถึงในขั้นตอนการช่วยชีวิตด้วย
โดยตั้งแต่เวลาประมาณ สองนาฬิกาจนถึง แปดนาฬิกานะครับ
ตีสองถึงแปดโมงเช้ารวมกว่า ห้า ชั่วโมง
ก็มีกล้องวงจรปิดโรงพยาบาลบันทึกภาพเอาไว้ตลอดเวลา
อยากให้คณะกรรมการตรวจสอบการเสียชีวิต
และแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องในคดีนี้
ร่วมกันตรวจสอบภาพวงจรปิด และสอบสวนบุคลากรทางการแพทย์
ซึ่งโรงพยาบาลเองก็พร้อมจะให้ความร่วมมือในทุกขั้นตอน
เดี๋ยวพรุ่งนี้หลังจากมีการสอบปากคำแพทย์ที่เอ็กซาเรย์เพิ่มเติม
น่าจะมีความคืบหน้ามาให้คุณผู้ชมติดตามกันต่อนะครับสำหรับคดีนี้ครับ